สำหรับวันนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพรนะครับ
ก็มีปรากฏการณ์อุกาฟ้าเหลือง

ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นตามความเชื่อของชาวบ้าน
ก็พากันพูดไปต่างๆนานานะครับ
โดยส่วนใหญ่นั้นเชื่อว่าอาจจะเป็นรางร้ายให้กับพื้นที่นี้

ที่เขาอาจจะมาเตือนให้ผู้คนในพื้นที่นั้น
เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็อาจจะมากับพายุปลาบึกนะครับ
ที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งในอีกไม่กี่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ
แล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเองนะครับ
ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
โดยใช้บทเรียนเมื่อครั้งพายุเกเป็นแม่แผนในการเตรียมรับมือครับ
ท้องฟ้าสีแดงสดหรือที่เรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองนะครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพรสองวันติดต่อกันแล้วนะครับ
โดยชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่านี่อาจเป็นสัญญาณอันตรายที่ธรรมชาติ
ให้ผู้คนเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติ
ที่อาจจะเกิดขึ้นตามความเชื่อของชาวเลนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพรนะครับ
ก็บอกว่าเมื่อเห็นท้องฟ้าแบบนี้ก็รู้สึกหวาดกลัว
กลัวว่าจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่
คล้ายกับพายุเกเมื่อ สามสิบ ปีก่อนครับ
อืม ตอนครั้งนั้นนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ลาก้าออกจากบ้านมาเห็นว่าสังกะสีอะไร

ด้วยสังกษีกระเบื้องหลังคานะครับ

ใช่ครับผมตำบลปากน้ำ

เท่าหัวอยู่ที่อำเภอปะทิวครับผม

เช่นเดียวกับนางสมบูรณ์ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

ก็มีฟ้าสีแดง อืม แต่นี่แดงมากเลยนะ
เมื่อกี้แรงเยอะเลยพายุเกลน่ากลัวป่า พายุเกลนี่พอว่ามานี่มันมาเป็น
ลมใหญ่มาเลยไงพวกเราไม่กลัวเพราะบ้านเบอร์

ก็ลมพัดใหญ่มากอะ เดินออกจากบ้านได้ไม่ไหวอะต้องเข้าอยู่ในบ้านไงแล้วสังกะสีอะไรพวกนี้ก็บินทั่วไปหมดน่ากลัวมากแต่นี่มันยังไม่ขึ้นมาทีก็ยังไม่รู้ว่าจะน่ากลัวแบบไหน

ทีมข่าวก็ได้มีโอกาสไปสำรวจในพื้นที่อำเภอประทิวนะครับ

จุดขึ้นฝั่งของพายุเกมเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จนเกิดความเสียหายหนักและมีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าร้อย คน
โดยในพื้นที่นี้นะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการอพยพผู้คน
ไปไว้ที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหาร
ลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
ที่จะสามารถรองรับผู้คนได้ประมาณ หนึ่งพัน คน
แล้วก็มีเสบียงอาหารที่จะเลี้ยงคนอพยพ
ในพื้นที่ดังกล่าวนี้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ
ขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไปอากาศก็ขมุกขมัว
ท้องฟ้าเริ่มมืดคลึ้มลมทะเลนิ่งเงียบ
ผิดกับธรรมชาติของชายหาดทั่วไป
ซึ่งถือเป็นสัญญาณอันตรายก่อนเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่
เพราะชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็ได้บอกกับผมว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มีลักษณะคล้ายกับเมื่อครั้ง
พายุเกขึ้นฝั่งที่อำเภอประทิวเมื่อ สามสิบ ปีก่อนครับ
ส่วนการเตรียมตัวการเตรียมความพร้อมของทางจังหวัด
นะครับนายวิบูลรัตนากรวงผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
ก็ได้สั่งการให้หกอำเภอในพื้นที่เตรียมรับมือกับสถานการณ์
ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ
พร้อมทั้งเปิดศูนย์อพยพไว้แล้วทั้งหกอำเภอ
หากมีเหตุฉุกเฉินนอกจากนี้ก็ยังได้
ย้ายผู้ป่วยติดเตียงออกจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดแล้ว
พร้อมกับเตรียมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือต่างๆ
ที่จะมาตามหลังพายุลูกนี้นะครับ
เพราะทางจังหวัดนั้นยังไม่เคยประสบเหตุในลักษณะนี้มาก่อนครับ
และในขณะนี้นะครับบรรยากาศที่บริเวณปากน้ำชุมพรนะครับ

แล้วก็ที่บริเวณทะเลนั้นก็มีคลื่นลมแรงนะครับ
ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่นั้นที่จะปกติบริเวณนี้จะคึกคัก

อยู่เก็บตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็รอฟังข่าว